มาล้วงลึกหัวใจของหนุ่มเจชนะทิพย์กันหน่อยนะคะ
นักเตะแข้งทองเขาบอกแบบนี้
หลังจากที่หนุ่มเจเนี่ยเขาโสดสนิท
แล้วก็ไปค้าแข้งอยู่ที่แดนประดิบกับทีมซัปโปโร
ล่าสุดมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเจดูจะสนิทสนมกับอดีตดาราสาวหญิงกัญญพัฒน์
ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่นเมื่อก่อนหญิงเขาก็ลดแล่น

โดยเฉพาะคลิปล่าสุดเมื่อวานก่อน

อกจากความสนิทสนมที่เกิดจากทั้งคู่
เคยเจอกันมาก่อนบ่อยครั้งทั้งในและนอกสนาม
ยังมีคนญี่ปุ่นเห็นฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง
ชวนไปเที่ยวทานข้าวกันอีกต่างหาก
ซึ่งก็ทำให้เข้าใจกันว่าทั้งคู่เนี่ยแอบกิ๊กกักกันอยู่หรือเปล่า
แต่เท็จจริงแล้วก็มีคนชี้ชัดว่าไม่น่าจะเป็นความจริงนะคะ
เพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าหญิงเนี่ยแต่งงานแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้า
และกับเจก็เป็นเพื่อนกันจริงน่าจะเป็นคนไทยที่ไปเจอกัน
ก็เลยสนิทสนมมันก็มันจะสนิทกันง่ายขึ้นนะเวลาคนไทยไปเจอกันในต่างแดน
ถูกต้องไหมสอดคล้องกับข้อมูลทางลับ
เขาบอกแบบนี้นะว่าเจเนี่ยกำลังทำความรู้จักกับสาวคนใหม่

ไว้เจอตัวจะถามอีกทีนึงละกันเอาเป็นว่าเรื่องความรัก
ถ้าเจมมีจริงก็ขอเอาใจช่วยด้วยละกันเนาะ
รวมไปถึงเป็นกำลังใจให้กับการไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐรักเจเชียร์เจทุกกรณีค่ะ

คือพี่แจ๊คเนี่ยนะเขาเป็นแฟนบอลอยู่แล้ว

แต่ว่าพี่แจ๊คก็บอกว่าไม่รู้หรอกว่าจริงแล้วเนี่ย

แต่ว่าความรักมันเป็นสิ่งที่ดี
มันเป็นสิ่งที่สร้างกำลังใจ
อย่างเจเนี่ยเป็นนักเตะเป็นนักกีฬาแบบนี้

จะทำให้เขาแบบมีความสุขมากขึ้นมีกำลังใจมากขึ้น
ไม่เป็นไรคือคุยกับใครก็ให้เวลาเขาไปก่อน

แต่ว่าแหมสาวในวงการซะด้วย
ใช่ยิ่งทำให้เราอยากรู้เลยไง